เขาก็จับตามองกันมากว่าหลายโรงเรียนจะเป็นอย่างไร
เขาก็ใส่ชุดปรายเวทไปเรียนกันนะคะบางส่วน
ถูกต้องฮะก็เป็นการที่รณรงค์เป็นแคมเปญกันมาครับ
ที่เขากำลังเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปการศึกษา
ค่ะ นี่เป็นหนึ่งในโรงเรียนนะฮะที่มีน้องๆแต่งกายในชุดไพรเวท ค่ะ

เพราะว่าทางเครือข่ายกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ย
ประกาศก่อนหน้านี้ขอเชิญชวนให้บรรดานักเรียนเนี่ย
มาร่วมแคมเปญในการแสดงสิทธิเลิกแต่งเครื่องแบบ
ยกเลิกกฎระเบียบล้าหลัง

เพราะนี่คือการละเมิดสิทธิของนักเรียน

ประตูเนี่ยปิดตอนเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที

ทางโรงเรียนกับทางผู้ปกครองเนี่ย
ก็ได้คัดกรองเด็กด้วยบัตรประจำตัวนักเรียน
เพราะว่าเด็กใส่ชุดนักเรียนไม่ได้ใส่มา
ไม่ให้เข้าไปรวมแถวกับนักเรียนที่แต่งกายตามปกติ

เพื่อเจรจาพูดคุยทำความเข้าใจนะฮะกับเด็ก
ตรงจุดนี้ฮะใช้พื้นที่พิพิธภัณฑ์เจ้าพระยา
บดินเดชาสิงสิงหะเสนี
ซึ่งอยู่ติดกับประตูใหญ่ของโรงเรียน
คนที่มาพูดคุยทำความเข้าใจกับเด็กนักเรียนเนี่ย
ที่ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนมาชื่อนายวิสิตใจเถิง
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะ ผอก็มาคุยกับเด็กๆนะครับ ค่ะ
คือเด็กเนี่ยบอกว่าก็รู้แหละว่าขัดกับระเบียบ

แต่ยืนยันว่าการแต่งกายแบบนี้
ก็เพื่อบอกลาเครื่องแบบเพื่อแสดงอรยะขัดขืนต่อกฎระเบียบ
ในรั้วโรงเรียนนะฮะขณะเดียวกันก็มีผู้ปกครอง
ที่เขาก็มาร่วมรับฟังด้วยนะครับ
พอวิสิตเนี่ยบอกว่า
เพราะฉะนั้นยังไงต้องยึดกฎหมายยึดกฎระเบียบ
เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องแบบนักเรียนแล้วก็ทุกเรื่อง

เดี๋ยวลองฟังกันแล้วกันนะฮะช่วงระหว่างการพูดคุยกัน
ค่ะ ลูกต้องการอะไรเรื่องสิทธิ สิทธิการเป็นนักเรียนถูกไหม
เพราะฉะนั้น สิทธิสิทธิ
ต้องมาคู่กับหน้าที่ทุกคนก็ต้องทำตามทักษิณที่
สิทธิก็ไม่ควรไปละเมิดใครสังคมไทย นั่นแปลว่าชุดนักเรียนมันไม่ไม่
ไม่ไม่ได้ปลอดภัยค่ะชุดนักเรียนไม่ใช่ชุดเกราะมันก็แค่

ก็เป็นบรรยากาศระหว่างท่านผอกับกลุ่มน้องนะฮะ

หลังจากนั้นสรุปแล้วทางเด็กนักเรียนกลุ่มนี้
ก็ไม่ได้ไปเข้าแถวครบทรงชาติกับเพื่อนที่แต่งชุดนักเรียนมานะฮะ
ช่วงระหว่างที่มีการคัดแยกแยกย้ายอะไรกันเพิ่มเติมเนี่ย
น้องก็ไปถกเถียงกับทางกลุ่มเครือข่ายผู้ปกครองด้วยนะครับ
ต้องมายืนอยู่ตรงนี้อะค่ะแม่ งั้นทีนี้ถ้าถามแม่แม่ถามว่ามันจะต้องมีวิธีแก้กฎที่อะอย่างสมมติทำไมเราถึงแก้กฎระเบียบกฎหมายได้ คุณแม่กำลังปกป้องคนที่ทำผิด คุณแม่ไม่ได้ปกป้อง คุณแม่พูดว่าแม่
อย่าเพิ่งปักปำคุณแม่
เมินเฉยคือการไม่ คุณแม่พูดแค่
นั้นแต่พูดอะไรออกมา ปักปั๊มคุณแม่

อ๋อเหรอ ใช่ค่ะ หัว

ค่ะอันนี้ใช่ไหม

จากบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ที่โรงเรียนบดินเดชา
มีเพจบดินไม่อินพระเด็จการ

ข้อความแล้วก็ระบุเอาไว้ว่าคือภาพนี้นะคะ
โดนขังอยู่ในเรือนเจ้าพระยาไม่ให้ไปไหน
ทำได้แค่ชูป้ายประท้วงให้นักเรียนคนอื่นเห็น
ก็คือภายในพิพิธภัณฑ์เจ้าพระยาบดินเดชานะคะ

ก็มีการโพสต์ภาพนี้แล้วบอกน้องที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบ
ก็ต้องอยู่แค่ในนี้แล้วก็โชว์ป้ายแบบนี้
ทีมข่าวก็ไปที่โรงเรียนบดินเดชา
ไปคุยกับน้องนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าคนนี้นะคะ
ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนักเรียนที่ใส่ชุดปรายเวทมา
เพื่อนในกลุ่มของน้องนักเรียนคนนี้
ก็ไม่ได้ใส่ชุดปรายเวทมา ครับ
แล้วก็บอกกับคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราว่า
ที่เขาแต่งตัวอะไรก็ตามเนี่ยนะต้องการจะแสดงจุดยืน
ว่าการแต่งชุดปรายเวทหรือทรงผม
มันไม่ได้มีส่วนกับเรื่องของความรู้หรือคุณภาพของการเรียนหนังสือ
แล้ววันนี้ที่น้องเขาใส่ชุดนี้มา
ทางโรงเรียนก็กักตัวอยู่ในเรือนเจ้าพระยาตั้งสี่ชั่วโมง
แล้วอาจารย์ก็บอกให้นักเรียนทุกคนติดต่อผู้ปกครองมารับ

บางคนไม่ได้โทรหาผู้ปกครอง
จนตอนนี้ทางโรงเรียนก็ไม่ได้ทำทันบนหรือทำโทษอะไรหรอกนะ
แต่ก็อยากจะฝากไปถึงโรงเรียนว่า
ก็ควรจะบอกควรจะประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ต้น
ว่าถ้านักเรียนไม่ใส่เครื่องแบบหรือใส่ชุดประเวทมาจะถูกกักตัวแบบนี้
ปกครองมาเพื่อที่ว่าให้ผู้ปกครองเซ็นยอมรับว่าลูกทำตัวอย่างนี้แล้วก็ให้ขึ้นไปเรียนอะไรอย่างนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าที่ว่าถ้าเกิดเรา
คือที่ผมต้องการตั้งแต่แรกเลยคือ ถ้าเกิดผมใส่ชุดไปเวทอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาไม่ให้เข้าก็คือบอกตั้งแต่แรกได้ไหมว่าไม่ให้เข้าอะชุดนักเรียนมันไม่
ลดความเหลื่อมล้ำอะครับมันเป็นการกลบความเหลื่อมล้ำไว้ใต้พรมมากกว่าแทนที่จะให้เด็กเคารพความแตกต่างซึ่งกันและกันแต่ว่าให้เด็ก กลบสิ่งนั้นให้หาย
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะคุยกับน้องนักเรียนบางส่วนนะคะที่ก็ทยอยเดินทางกลับบ้าน
บางชั้นเรียนก็ปล่อยนักเรียนกลับบ้านก่อนนะคะ ก็มีเด็กนักเรียนประมาณสักสามสิบคน ครับ
ถูกกักตัวอยู่ภายในเรือนเจ้าพระยาคือตั้งแต่เช้าเลยค่ะเจ็ดโมงเช้าปล่อยออกมาก็คือตอนเที่ยง
ก็เหมือนกับท่านผู้มนุยการโรงเรียนไปขอพูดคุยทำความเข้าใจกับน้องที่ใส่ชุดปรายเวทไป
แต่ก็ไม่ได้รู้นะคะว่าน้องถูกทำโทษถูกทำทันบนอะไรหรือเปล่า
ส่วนน้องนักเรียนบางส่วนที่ยังใส่เครื่องแบบนักเรียนไปโรงเรียน
น้องก็บอกว่าก็ไม่อยากจะมีปัญหากับทางโรงเรียนแล้วก็เป็นเรื่องของครอบครัวด้วยค่ะ ครับ
บางทีพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะต้องไปแสดงจุดยืนในลักษณะของการแต่งกายด้วยชุดไพรเวท ครับ
พอวิสิตบอกว่า โรงเรียนบดินเดชาเนี่ยเป็นโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ
ยังไงก็ต้องยึดตรงนี้เป็นหลักนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าไม่ใช่การลงโทษนะฮะ
แต่เป็นการเรียกเด็กที่ฝ่าฝืนมาทำความเข้าใจ
พอวิสิตยังยืนยันว่าได้ออกหนังสือประกาศย้ำไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
ว่านักเรียนทุกคนของโรงเรียนต้องแต่งเครื่องแบบมาโรงเรียนนะ
หากใครไม่ปฏิบัติเนี่ยหากฝ่าฝืน ก็ต้องเชิญผู้ปกครองมาพบ
แต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยกลุ่มนักเรียนที่ไม่แต่งชุดนักเรียนมาเนี่ย
ก็ไม่แจ้งผู้ปกครอง ให้มาพบมารับทราบปัญหาด้วย
บางคนก็บอกผู้ปกครองไม่ว่างอย่างนี้นะครับ
พอขอดูบัตรนักเรียนก็ไม่ให้ดูนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ครูที่ปรึกษาเนี่ยมาเป็นคนกลางในการทำความเข้าใจ
ซึ่งสุดท้ายแล้วยืนยันว่าไม่มีการลงโทษหักคะแนนอะไรนะครับ
แล้วก็อนุโลมให้นักเรียนเนี่ยได้ขึ้นเรียนไปก่อน
แต่ถ้ามีอีกเนี่ยทีนี้ต้องถูกลงโทษ
ตามขั้นตอนตามระเบียบต่างของทางโรงเรียน
ประเด็นใหญ่ของโรงเรียนอย่างของโรงเรียนขนาดใหญ่
เด็ก สี่พัน กว่าคนเนี่ยเราจะห่วงในเรื่องของความปลอดภัย
ความปลอดภัยเด็กนอกเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เด็กเราเข้ามาทำอันตรายอะไรเนี่ย
เราก็ครอบครัวเราก็ต้องเช็คตามขั้นตอนคือทำตามระเบียบ
เมื่อเช็คเรียบร้อยนะครับว่าเป็นเด็กไหม เราก็จะ ถามว่าทำไมเขาแต่งกายแบบนี้มา
มีจำเป็นอะไรนะครับแล้วก็ผู้ปกครองทราบหรือยัง
เราก็จะแจ้งผู้ปกครองให้รับทราบนะครับซึ่งที่มันมีปัญหาก็คือ
น้องเขาก็กลัวว่าไม่กล้ากลัวผู้ครองรู้พูดง่าย
ก็ไม่บอกว่าใครเป็นผู้ปกครองไม่สามารถติดต่อได้ไม่สามารถอะไรต่างเนี่ย
ซึ่งเราก็เข้าใจในความรู้สึกของลูกว่าไม่อยากเปิดเผยตัว
คุณผู้ชมคะเราก็มีบรรยากาศให้ดูหลายโรงเรียนค่ะ
หลายโรงเรียนมากนะคะค่อยทยอยกันไป
ไปดูที่โรงเรียนหอวังนะคะ
เมื่อช่วงเช้านักเรียนส่วนใหญ่ยังสวมใส่เครื่องแบบนักเรียนตามปกตินะคะ
บางส่วนก็สวมใส่ชุดพละอย่างที่เห็นภาพอยู่นี้ค่ะ

มีนักเรียนชายชั้นมหนึ่งนะคะ ใส่ชุดปรายเวทไป
น้องก็บอกว่าตั้งใจที่จะใส่ชุดแบบนี้

เพราะน้องเขามองว่าชุดไม่ได้มีผลกระทบเรื่องการเรียน

จริงแล้วน้องมองว่าเสริมสร้างความมั่นใจ

พอน้องคนนี้มาถึงหน้าประตูโรงเรียน
คุณครูก็ให้ไปนั่งรอที่หน้าห้องประชุม

นี่นะคะ กังวลไหมครับว่าจะมีการลงโทษหรือว่า ก็มีนิด
มีนิดหน่อยครับเพราะเขาเพิ่งออกแบบ
รายงานมาเมื่อวานว่าถ้าเกิดแต่งชุดไปเวียดมา

ก็แม่ก็เป็นคนอย่างนี้
แล้ววันนี้ถ้าถ้าส่วนตัวคิดว่าการใส่ชุดปรายเวทมันจะมันจะดีกว่าชุดนักเรียนยังไงบ้าง
มันก็ทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากนั้นก็มีนักเรียนทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลายบางส่วนนะคะ
ก็เริ่มที่จะทยอยเข้าโรงเรียนในลักษณะของการแต่งกายด้วยชุดปรายเวท
ทางโรงเรียนก็แยกน้องนักเรียนกลุ่มนั้นไปนั่งรวมกันก่อนนะคะ

พอถึงเวลาเคารพทงชาติน้องนักเรียนกลุ่มดังกล่าวก็ได้ชูสามนิ้ว
เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ
ทีมข่าวก็บอกว่ามีผู้ปกครองเด็กคนนึงอะค่ะ
บอกว่าคณะครูได้รวบรวมเด็กที่แต่งชุดปรายเวทเกือบสิบคน

ก็คือไปคุยไปคุยไปเจรจากับน้องกลุ่มนี้นะคะ

แล้วก็เรียกร้องให้ทางคุณครูปล่อยเด็กกลุ่มนี้ออกมา

แต่ทางรองผอไม่ปล่อยไม่ปล่อยให้เด็กกลุ่มนี้เข้าไปเรียนหนังสือ
ผู้ปกครองก็เลยตัดสินใจแจ้งความเลยนะคะ แจ้งความ
ไปแจ้งความที่สอนอพหนโยธินเพราะผู้ปกครองมองว่า
ครูละเมิดสิทธิ์ห้ามเด็กเข้าเรียนแบบนี้ได้ยังไง อืม

จริงโทษมันคือหักคะแนนห้าคะแนน

ไม่ให้เขาเข้าห้องเรียนทำไมเขาถึงไม่ได้สิทธิ์ในการเข้าห้องเรียน
แล้วครูก็บอกว่าก็ต้องหักไปห้าคะแนนทุกวัน
จนแม่ก็เลยถามว่าแล้วคะแนนเต็มมันเท่าไหร่ที่หักห้า
ครูก็ไม่ทราบครูต้องเดินไปถามคนอื่น
ถามเจ้าหน้าที่ซึ่งมันมันใช่เรื่องไหม
รองผอไม่รู้ว่าค่ะคะแนนห้าคะแนนจากเท่าไหร่
แล้วจะหักทุกวันในขณะที่ผอบอกว่าให้เข้าเรียนได้แค่เตือน แต่รองผอบอกว่าตอนนี้ผอไม่อยู่ไม่คือฉันขอพบเขาก็บอกว่าให้พบ คือมันไม่ถูกต้องแล้วหรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะยังนั่งกันอยู่ในห้องแล้วก็บอกว่า
มันเหมือนกับว่าเราเป็นโรคร้ายที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาไปแพร่ใส่เพื่อน

รวมถึงน้องคนอื่นด้วยหรือเปล่า
คนค่ะในห้องมีตอนนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยแล้ว
สรุปคือตอนนี้น้องที่แต่งตัว
ไม่ได้เข้าเลยสักคนไม่ได้เข้าเรียนเลยสักคน

เขาบอกว่าครูจะมีเวลามาสอนได้ยังไง

มันคงเป็นเรื่องไร้สาระเกินกว่าที่
คือแม่ต้องกลับไปดูไปเลี้ยงสัตว์อะ
ตอนนี้นั่งคุยกับครูไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้น

คือตอนนี้แม่ทำได้ก็คือแม่ต้องไปแจ้ง

บอกว่าถูกละเมิดสิทธิ์

นายประวัติสุธิประพาค่ะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
บอกว่าทางโรงเรียนกำชับทบทวนเรื่องกฎข้อระเบียบ
ของกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายปี สองพันห้า
ก็คือถ้ามีนักเรียนใส่ชุดปรายเวทมา
ทางโรงเรียนต้องคุยต้องถามถึงสาเหตุ
ว่าทำไมแต่งตัวแบบนี้มีความจำเป็นอะไร
ถ้านักเรียนใส่ชุดปรายเวทมาเรียนทางโรงเรียน
ก็ให้เข้าเรียนนะคะก็ให้เข้าเรียนตามปกติ
ส่วนกรณีที่มีนักเรียนแต่งตัวผิดกฎระเบียบ

แล้วก็จะตามมาด้วยการตัดคะแนน
ซึ่งเป็นระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ

ชุดไพรเวทมานี่สามารถเข้าเรียนได้ไหม เราอาจจะต้องถูกตักเตือนหรือว่ามีการ เข้าเรียนได้ครับ เรื่องเรื่องเรื่องของการแต่งระเบียบว่าด้วยเครื่องแต่งกายนักเรียนเนี่ยถ้าแต่งกายผิดระเบียบก็จะมีการว่ากล่าวตักเตือนนะครับว่ากล่าวตักเตือนถามถึงสาเหตุแล้วก็ว่าก็จะอาจจะตักเตือนซึ่งก็เป็นระเบียบ ของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องของการลงโทษครับ หักคะแนนมันจะเป็นขั้นตอนต่อไป
แต่ว่าวันนี้เป็นการว่ากล่าวตักเตือนครับ

ทีมข่าวไปคุยกับผู้ปกครองเพิ่มเติมนะคะ
มีผู้ปกครองรายหนึ่งที่สนับสนุน

บอกว่าอยากจะให้ใส่เครื่องแบบนักเรียนนะคะ

เพราะมองว่าเป็นนักเรียน
ก็ต้องใส่ชุดนักเรียน

เป็นวิถีปฏิบัติกันมายาวนาน
ทำให้รู้ว่าใครคือนักเรียน

คือแยกกลุ่มบ่งบอกชัดเจน
จะได้มองว่านี่ก็คือนักเรียนนะ

ชุดอะไรก็ได้ไปเรียนเนี่ยนะผู้ปกครองท่านนี้ก็บอกว่าก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแย่นะแต่ก็

เหมาะสมไม่น่าเกลียดเพราะยังเป็นเด็กยังอยู่ในวัยเรียนค่ะ
สมควรฝ่าเนอะแม่คิดว่างั้นเนอะชุดนักเรียนก็ต้องเหมาะสมฝ่าคือเราอยู่เราเป็นนักเรียนเงี้ย เราก็ต้องแต่งชุดนักเรียนนะเนาะสมัยนี้แบบแบบเด็กรุ่นใหม่เขาก็คิดอีกแบบนึง
มันไม่เหมือนเด็กสมัยก่อนเนอะ
สมัยก่อนนี้คือต้องตั้งชุดนักเรียนเนอะ
ถึงจะเป็นระเบียบของโรงเรียน
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราไปที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาด้วยนะฮะในกรุงเทพเนี่ยแหละฮะ
ช่วงเช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับนักเรียนก็
นัดกันใส่ชุดประเวทมาเรียนก็มีบ้างนะฮะ
ที่โรงเรียนนี้นะครับทางโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
ไม่ได้มีประกาศห้ามนักเรียนใส่ชุดปรายเวทนะครับ
นักเรียนที่ใส่ชุดปรายเวทมาวันนี้
เข้าเรียนได้ตามปกติเลยนะฮะที่นี่
เข้าได้เลยคือแบบเหมือนกับใส่ชุดนักเรียนเลย
ไม่ต้องไปพบไปพูดคุยทำความเข้าใจอะไรยังไงก่อน

เราก็ถามทางอาจารย์ที่โรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ
อาจารย์บอกว่าทางโรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ย
เข้าใจว่านักเรียนตอนนี้ต้องการพื้นที่

แล้วก็มองอีกมุมหนึ่งก็คือมองว่าช่วงนี้
น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางคุณเขียนมาสอน
ทางโรงเรียนก็เลยยินดีรับฟังนะครับ
แล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้แสดงออกทางความคิดนะครับ
ไม่ได้คาดโทษไม่ได้ตัดคะแนนอะไรด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันทางกระทรวงศึกษากับสพ
ก็ไม่ได้มีคำสั่งหรือว่ากำชับอะไรในเรื่องนี้มานะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องการบริหารจัดการภายในของแต่ละสถานศึกษา
เดี๋ยวดูน้องคนหนึ่งนะฮะเราได้เจอน้องคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เตรียมอุดมน้องเนี่ยใส่ชุดคล้ายกับชุดแฮรี่พอตเตอร์
มากับเพื่อนสามสี่คนนะฮะเดี๋ยวฟังน้องนะฮะ
การที่ถ้าบอกว่าใส่ชุดนักเรียนแล้วปลอดภัยเนี่ย
ทำไมในเว็บโป๊หรือว่าเว็บอนาจารใดๆยังมีคำว่า
ยังมี keyword คำว่าคาชุดอยู่ชุดนักเรียนยังเป็น
ความชอบของคนบางกลุ่มที่ก่อให้เกิดความอันตรายในหลายครั้ง
แล้วก็เราต้องเป็นนักเรียนเท่านั้นเหรอคะ
เราถึงจะมีความมีชีวิตที่ปลอดภัยในประเทศนี้ได้
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแสดงว่าในประเทศนี้มีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะค่ะ

เรารู้สึกว่ายังไงเราก็คือนักเรียนของโรงเรียนนี้อยู่ดีค่ะ

เพราะฉะนั้นเราจะต้องสามารถเข้าโรงเรียนได้ค่ะ

ก็แล้วแต่วิจารณญาณของครูแต่ละคนเลยค่ะ
ว่าจะเห็นเรื่องนี้สำคัญมากน้อยแค่ไหน
เห็นเรื่องนี้เอฟเฟคกับการเรียนมากน้อยแค่ไหน
เป็นเหตุผลที่สมควรที่จะตัดคะแนนหรือไม่ค่ะ
ขณะเดียวกันมีน้องอีกคนนึงอยู่มหกนะฮะ
น้องคนนี้เนี่ยอันนี้พร็อปมาเต็ม

ทรงผมบังเพื่อนค่ะนี่ฮะ
ก็มาจากกระแสฮิตตอนที่คุณจอมขวัญได้ทอล์กเรื่องนี้ใช่ไหม
นี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวฟังน้องนะฮะน้องเนี่ยบอกว่าน้องไม่ได้แอนตี้นะ
เรื่องการใส่ชุดนักเรียนนะครับ แต่ไม่ชอบการบังคับ
หรือการจำกัดสิทธิ์ของผู้อื่น
เราไม่ได้ชุดเนี่ยมันไม่ได้รับใช้ความแตกต่างหลากหลายในสังคม
แต่มันกำลังรับใช้ความเท่าเทียมปลอมๆที่มีอยู่แค่เสื้อผ้าที่เป็นแบบเดียวกันเดียวกันเดียวกันเดียวกันนะคะ
ซึ่งมันเกิดปัญหามากมายจากตรงนี้แต่ว่าเราปกปิดมันไว้ด้วยชุดนักเรียน
มันก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้ค่ะปัญหาเหล่านี้มันไม่ได้แก้ไขจริง
เราไม่ได้สอดรับความหลากหลายของนักเรียนที่กำลังจะเติบโตขึ้นมา
เราไม่ได้สอดรับสิทธิเสรีภาพหรือในแง่อรรถประโยชน์เนี่ยมันก็ไม่ได้สอดรับขนาดนั้น
มันยังมี ต้นทุนเวลามันมีต้นทุนอะไรมากๆต่างๆมากมายที่มัน อยู่ในชุดนักเรียนนะคะ

พอดีว่าอยู่หอพักอะค่ะก็เลยไม่ได้ขออนุญาตก่อนออกมา
ซึ่งก็ต้องบอกว่าประเด็นเรื่องนี้ค่ะมันเป็นมันเป็นประเด็นในในวัน

ในโลกโซเชียลเยอะโลกโซเชียลแชร์คลิปโรงเรียนที่ครูห้ามนักเรียนเข้าเรียน
เพราะแต่งกายด้วยชุดปรายเวทนะคะเดี๋ยวดูคลิปนี้ค่ะ ไม่ต้องการไปชุดนักเรียนออกไปเลยไอ้ชุดเนี้ยชุดเนี้ยออกไปเลยไม่ชุดนักเรียนออกไป ออกไปกลับบ้านไปเลย
ต้องการ ก็ไม่ให้เรียนไง เพราะถือว่าเราไม่ได้บอกเลยว่าไม่ได้ให้แต่งชุดอย่างนี้มาเนี่ย ถ้าเกิดว่าแต่งชุดอย่างนี้มาทั้งหมดเนี่ยแล้วดูสภาพสิ

นี่นะคะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลแต่ไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นโรงเรียนไหนที่ไหนยังไงนะคะ
มีบรรยากาศบางโรงเรียนค่ะนักเรียนตะโกนปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา
เพราะว่าคุณครูกักตัวกลุ่มนักเรียนที่ใส่ชุดปรายเวท
กักเอาไว้ยังไม่ให้เข้าเรียนนะคะก็เลยมีเสียงตะโกนออกมาปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา

อันนี้เป็นบรรยากาศในกรุงเทพฯในแต่งจังหวัดนี้ก็มีบางพื้นที่นะครับ
แล้วก็บางโรงเรียนที่น้องก็ใส่ชุดปรายเวทไปเหมือนกันนะครับ
ในวันเปิดเทอมวันนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะ
นายกว่ายังไงรัฐมนตรีศึกษาว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันนะครับ
ที่ขอนแก่นก่อนนะครับทุกผู้ชมครับที่ขอนแก่นนะฮะเช้าวันนี้ครับ
ก็เปิดเรียนวันแรกเหมือนกันนะครับโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะครับ
โรงเรียนนี้นะครับมีนักเรียนชั้นมหนึ่งถึงมหกนะฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ที่แต่งชุดปรายเวทมานะครับก็มาเจอกันก่อนจะเดินเข้าโรงเรียนนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกางเกงขายาวสะพายกระเป๋านะครับ แล้วก็มีชูสมุดชูหนังสืออะไรก็ว่ากันไป
บางคนก็ชูสามนิ้วนะครับ ทางด้านนักเรียนชายที่แต่งปรายเวทมาเนี่ย
ว่าพวกเขาต้องการให้เปิดพื้นที่ถกเถียงกันว่าชุดนักเรียนเนี่ย
ยังมีความจำเป็นหรือไม่มีข้อดีข้อเสียแบบไหนอะไรยังไง
ขณะเดียวกันทางรองผอของโรงเรียนนะครับนายนพดลสิงหศรีนะครับ
บอกว่าโรงเรียนจะพูดคุยทำความเข้าใจกับ นักเรียน ต้องยกเลิกการการ เก็บค่าไซต์นะ
เนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการยังไม่มีกฎระเบียบให้แต่งกายแบบนี้มาเรียน
เพราะฉะนั้นทุกคนยังไงก็ต้องยึดตามกฎระเบียบของกระทรวงศึกษาเรื่องชุดนักเรียน
จะต้องปฏิบัติตามระเบียบเดิมไป เรื่อยๆเพื่อความสงบเรียบร้อยครับ
สัญลักษณ์อะไรก็ได้ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์

นี่ที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะฮะที่ขอนแก่นนะครับ
ไปดูอีกโรงเรียนนะครับโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ขอนแก่นวิทยายนวันนี้ก็มีเด็กนักเรียนที่แต่งกายด้วยชุดปรายเวทมาเหมือนกัน
เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปถามนักเรียนชั้นมหกคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งสวมชุดปรายเวทมาเรียนเนี่ยบอกว่าอยากให้มองถึงเรื่องยุคสมัยด้วย
เพราะในต่างประเทศก็สามารถใส่ได้แล้ว
การศึกษาก็ไม่ได้ด้อยลงนะฮะ
น้องเขาก็บอกว่านี่ก็เป็นสิทธิ์นะครับที่จะสามารถใส่ได้หรือใส่ไม่ได้
ผมคิดว่ามันด้วยเรื่องของยุคสมัยนะครับ
เรื่องของแบบการที่แบบต่างประเทศเขาก็ใส่ได้
แต่ประเทศเราประเทศเรายังแบบใส่ยูนิฟอร์มอยู่
เวลาเราไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์ไปห้างอย่างนี้เราก็ใส่ไปเวทเหมือนกันครับ
แล้วคือนานๆทีแต่ว่าโรงเรียนมาทุกวัน
ถ้าใส่มาทุกวันนี้มันต้องซื้อเพิ่มเดือนหนึ่งนี่อาจจะหลายชุด ครับผม

จะมีการแบ่งแยกแบ่งกลุ่มแบ่งเกรด
มีเรื่องของแบรนด์เข้ามาครับ เราได้คิดถึงประเด็นนี้ไหม
ครับผมคิดว่าการแบ่งกลุ่มแบ่งเกรดนี้
เป็นเรื่องของ การ ให้เกียรติของแต่ละคนมากกว่าครับ
แบบ เออแบบคนนี้ใส่ถูกกว่าแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปบอกว่าเอ
คุณใส่ถูกกว่าก็ไม่ได้แปลว่า เออคุณจะจนอะไรประมาณนั้นครับ
สำหรับหนูชุดนักเรียนมันก็ดูเป็นแบบ
ยูนิฟอร์มที่เราใส่แล้วมันแบบดูเป็นหนึ่งเดียวกัน
ดูเป็นนักเรียนดีก็ก็ถ้าจะใส่ก็ไม่ได้แบบ

แต่ถ้ามีการเปลี่ยนไปเวทก็ไม่เป็นไร เราเรามองว่าการแต่งตัวเนี่ยค่ะ มันมีผลกับหน้าที่หลักของนักเรียนยังไงบ้างไหมคะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีนะคะใส่ชุดยังไงก็ได้ค่ะแต่ก็แค่อยู่ในความเหมาะสมค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมา
หรือโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดนะคะนี่นะคะ
ภาพบรรยากาศเมื่อเช้านี้ก็มีกลุ่มนักเรียนหญิงในนามโคราชโนเผด็จการ เจ็ดถึงแปด คนนะคะ
ก็แต่งกายด้วยชุดปรายเวทใส่รองเท้าผ้าใบใส่รองเท้าแตะ
ก็สะพายเป้สะพายอะไรกันไปก็เป็นแต่งกายตามตามความต้องการของน้อง

แต่ว่ามีอาจารย์ผู้หญิงไปคุยก่อนที่จะเคารพทงชาตินะคะ
ถ้าผู้ปกครองรับทราบการแต่งกายของเด็กก็ไม่มีปัญหา
ให้เข้าเรียนได้ตามปกติ
แต่ถ้าผู้ปกครองไม่ตกลง
ก็จะให้มารับกลับไปแต่งตัวให้เรียบร้อย
คือหมายความว่าถ้าขออนุญาตผู้ปกครองแล้ว
มาเรียนได้ไม่เป็นไรเข้าเรียนได้ปกติโรงเรียนไม่ว่า
แต่ถ้าผู้ปกครองไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ต้องกลับไปว่ากันอีกที
โรงเรียนแจ้งในเพจกลุ่มผู้ปกครองให้รู้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

แค่ฝากถึงน้องทุกคน
ให้รู้สิทธิและหน้าที่ของตัวเองแบบควบคู่กันไปครับ
เขาก็จะแจ้งว่ามีโรงเรียนไหนที่เป็นเครือข่ายของเขาบ้าง
ที่ชนบุรีเนี่ยมีอยู่สองโรงเรียนที่ถูกแจ้งชื่อเอาไว้นะครับ
คือโรงเรียนชนราษฎรอำรุง แล้วก็โรงเรียนชนกรยานุกูลนะฮะ
ชนรัศดรอำรุงนี่คือชนชาย
กรยานุกูลชนหญิงเขาแบ่งกันอย่างนี้นะครับที่ชนบุรีนะครับ

ไม่พบว่ามีนักเรียนแต่งชุดปรายเวทมานะฮะ
เช้าวันนี้นะครับก็แต่งชุดนักเรียนมาตามปกตินะครับ
ไปถามผู้ปกครองที่มาส่งลูกหลาน
ผู้ปกครองบอกว่าก็ติดตามข่าวนี้อยู่นะฮะ
คือถ้าลูกจะแต่งชุดประเวทมาเรียนเนี่ย
ในมุมผู้ปกครองที่เราคุยด้วยเนี่ยบางท่านบอกว่า

เพราะยังไงนักเรียนก็คือก็ต้องเป็นนักเรียน

ได้แต่ได้ข่าวทางโทรทัศน์

เนี่ยก็คือให้ให้ตั้งใจให้ลูกหลานแต่งตัวมาเรียนอยู่แล้วใช่ไหมครับ

เพราะว่าความเป็นนักเรียนนะคะชุดนักเรียนจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำต่างๆได้ แล้วก็เมื่อนักเรียนแต่งชุดนักเรียนแล้วก็จะสง่างามมีความน่ารักและที่สำคัญก็มองในเชิงของความปลอดภัยด้วยนะคะ
ก็ไม่มีเด็กแตกชุนปรายเวทมานะครับ
แต่ว่าที่โรงเรียนชนกรยานุกูลนะฮะ
ช่วงที่มีการยืนเคารพทงชาติเนี่ย

ได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ
ด้วยการชูสามนิ้วแต่เรื่องแต่งกายแต่งชุดนักเรียนเนี่ยอันนี้ปกติดี
ทีนี้ค่ะในประเด็นนี้เนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีพูดถึงว่ายังไงบ้าง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
วันนี้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้คุยกับเด็กนักเรียนและนักศึกษาที่ไปประชาสัมพันธ์
เพื่อการเรียนรู้ประวัติศาสตร์รักชาติศาสตร์กษัตริย์

บอกว่าเครื่องแบบนักเรียนมีวัตถุประสงค์หลายอย่าง
ส่วนหนึ่งก็คือเครื่องแบบนักเรียนช่วยน้องนักเรียน
ทำให้เป็นที่สังเกตง่าย
ถ้าเกิดเหตุอันตรายในที่สาธารณะก็จะได้รู้
พอเห็นว่าใส่ชุดนักเรียนเนี่ยเขาก็จะช่วยดูแลช่วยป้องกันช่วยเหลือ
นายกรัฐมนตรีมองว่าสิ้นเปลืองน้อยกว่าแต่งตัวด้วยชุดไพรเวท
เพราะชุดปรายเวทต้องซื้อต้องมีหลายชุด
แล้วนายกรัฐมนตรีก็เนี่ยค่ะถ่ายภาพเซลฟี่กับน้องนักเรียน

แล้วก็บอกทุกคนสู้อย่างนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็บอกว่าถ้าใส่ชุดอื่นไปโรงเรียนเนี่ยค่ะถือว่าผิดระเบียบมีบทลงโทษ
ก็จะเริ่มจากการพูดคุยทำความเข้าใจ
ดับต่อไปก็อาจจะต้องเชิญผู้ปกครองมาชี้แจง
แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นจะไปไล่ออกหรืออะไรนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า
คือเรื่องที่เกิดขึ้นไม่โทษนักเรียน
แต่แกนนำคนที่คิดเรื่องนี้ใจร้าย
อันนี้รัฐมนตรีบอกนะบอกว่าแกนนำคนที่คิดเรื่องนี้ใจร้าย
ในการนำเอานักเรียนมายืนเผชิญหน้ากับสถานศึกษา
แต่เวลาชุมนุมกลับไม่เห็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
วันนี้คนที่ได้รับผลกระทบคือเด็กนักเรียน
แล้วแกนนำที่จะมารับผลกระทบเรื่องนี้อยู่ที่ตรงไหน
ทำทันทีถูกใจทุกคนผมมั่นใจว่ามีเด็กจำนวนหนึ่งที่ก็ยังมีความสบายใจในการใส่ชุดนักเรียนผู้ปกครองจำนวนมากครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนที่คิดว่าชุดนักเรียนเนี่ยยังมีความเหมาะสมอยู่สำหรับลูกๆของเขา ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ที่มีผ้าสีรุ้งนะฮะน้อง
น้องเขานัดไปชุมนุมกันที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการเมื่อสี่โมงเย็น

หลังจากที่นัดแต่งกายชุดปรายเวทเมื่อเช้านะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าจะดูเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ

ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

แล้วก็อธิบายรายละเอียดข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการแต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบนักเรียนนะครับ
โดยบอกว่าไม่มีกฎหมายห้ามเด็กเข้าเรียนหนังสือจากการใส่ชุดปรายเวท
นายรณรงค์บอกว่านักเรียนไม่แต่งชุดนักเรียนเนี่ยไม่ผิดกฎหมาย
แต่ก็ยังมีข้อกฎหมายที่ระบุว่าหากใครไม่ใช่นักเรียนแล้วไปใส่ชุดนักเรียน
หรือใส่ชุดที่ทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเป็นนักเรียนอันนี้ผิด

ส่วนระเบียบสถานศึกษาที่กำหนดไว้โดยกระทรวงศึกษาธิการ
ไม่ใช่กฎหมายที่มีโทษทางอาญาแต่มีขั้นตอนการลงโทษตามลำดับ
เพื่อปรับปรุงแก้ไขแต่การลงโทษนั้นระบุชัดเจนว่า
ห้ามลงโทษด้วยความรุนแรงอันนี้ข้อกฎหมายที่ทนายรณรงค์สะท้อนมาจากเรื่องนี้นะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งก็เป็นประเด็นใหญ่ในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีอีกหลายเรื่องให้คุณผู้ชมตามกันต่อมันมี